ก็ลงไปดูดูแลแล้วก็พูดคุยกัน

ไปดูตำแหน่งที่นาเดียหลุดด้วยนะ

รวมถึงไปดูพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนแล้วก็ประสานความช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยหลายจุดเลยค่ะ
ไปติดตามรายงานจากคุณอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลกันเลย สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมและทั้งสองท่านค่ะ
ดิฉันลงพื้นที่ปลดทุกข์ชาวใต้สู้ภัยน้ำท่วมกับทีมรถปลดทุกข์นะคะ
และตอนนี้ค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่คือบริเวณด้านหน้าของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบ
ชาวบ้านเขาจะเรียกสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าทุ่งท่าลาดค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ติดตามการแกะรอยเจ้านาเดียจระเข้ยักษ์ขนาด ห้า เมตร
ที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์เปิดที่อยู่ภายในทุ่งท่าลาด
แล้วก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านค่ะ
เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะทีมข่าวก็ได้สังเกตการ
ปฏิบัติการตามจับเจ้านาเดียจระเข้ยักษ์ที่ทางประมง
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ส่งทีมหน่วยไกรทองตานี
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าไปในทุ่งท่าลาด
ซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่

เพื่อตามหาและสังเกตแววตาของจระเข้ในช่วงกลางคืน
ถ้าหากพบแล้วจึงจะใช้เชือกในการคล้องจับ
โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะคะต้องใช้ความระมัดระวัง
เพื่อไม่ให้จระเข้รู้ตัวและแตกตื่น
ซึ่งทีมข่าวก็เฝ้ารอจนถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
หน่วยไกรทองยังตามหาเจ้านาเดียไม่พบ
จึงกลับออกมาและวันนี้จะออกปฏิบัติการ

ส่วนจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะเมื่อคืน
ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังแต่ว่าเช้านี้
น้ำลดระดับแห้งลงไปเป็นระยะทางยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร
โดยเจ้าหน้าที่ได้เร่งสูบน้ำออกนอกพื้นที่ทุ่งท่าลาด
คาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน น้ำจึงจะแห้งหมด
ซึ่งจะทำให้การตามตามจับจระเข้ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่น้ำท่วม

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
สามสิบเจ็ด อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ซึ่งก็ถูกน้ำท่วมขังมาเป็นเวลานาน
ส่งผลให้ต้องปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว
โดยระดับน้ำภายในโรงเรียนนะคะสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบเจ็ด
บอกว่าโรงเรียนถูกน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นรอบที่สามแล้ว
คณะครูและนักเรียนได้รับความเดือดร้อน
แต่การที่ไทยรัฐวิทยาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

และทำให้รู้ว่าไทยรัฐไม่เคยทอดทิ้งกันค่ะ
เราก็ได้รับความเมตตาจาก ไทยรัฐด้วยกันนะคะ
ที่มาช่วยเหลือในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ที่อนุเคราะห์แล้วก็สงสารโรงเรียนไทยรัฐด้วยกันนะคะ

ก็รู้สึกทราบซึ้งนะคะที่ได้เห็นน้ำใจของคนไทย
ในช่วงที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมและหวังว่าให้น้ำลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
เห็นในน้ำใจของเขาค่ะ
รู้สึกขอบคุณมากค่ะที่มาช่วยพวกหนูค่ะ
วันนี้โรงเรียนไทยรัฐที่คีรีวงศ์ค่ะมามอบของให้
หนูอยากจะขอบคุณมากค่ะที่
ที่นำของมามอบให้พวกหนู
หนูรู้สึกทราบซึ้งมากค่ะ

อาจารย์แล้วก็ช่องข่าวไทยรัฐนะคะมูลนิธิไทยรัฐที่มาบริจาค
สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับให้แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบเจ็ดของเรา เรามี
ความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะที่
คนไทยของเราไม่ทิ้งกันค่ะ นอกจากพื้นที่ทางการศึกษา

ทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านหนองดีตำบลป่ารกรรม

ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังค่ะ
เนื่องจากหมู่บ้านอยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่เกือบสองกิโลเมตร
ทำให้การช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง
ครอบครัวที่มีผู้ป่วยติดเตียงก็ยังคงขาดแคลนผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่
หากจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกนอกพื้นที่

เนื่องจากบ้านถูกน้ำท่วมทั้งหลังค่ะ
ส่วนพระสงฆ์ที่วัดป่ารกำใต้ได้รับความเดือดร้อน
เนื่องจากไม่มีพาหนะที่จะใช้สัญจรออกไปบิณฑบาต
ทำให้ต้องเดินเท้าฝ่าน้ำท่วม
เสี่ยงต่อการเกิดโรคน้ำกัดเท้าค่ะ
ถ้าดีได้มีเรือสักสองลำดี
เรือเล็กไอ้นี่ก็ยืมเข้ามานี่

ตอนนี้เหมือนชาวบ้านเลยอยากจะได้เรือ
ได้เรือสัก ได้สักสองลำสามลำ
อีกจุดหนึ่งที่ดิฉันได้ลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือบริเวณบ้านหัวลำพูตำบลป่ารกรรมอำเภอปากพนังค่ะ

แต่ดูสิคะระดับน้ำก็ยังท่วมสูงประมาณสะโพก
ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อน
ส่วนสิ่งที่ชาวบ้านต้องการก็ไม่แตกต่างจากพื้นที่อื่นค่ะ มันเร็วเลยแต่ถ้า มันนั้นมันไม่ไม่กีดขว้างอะไรแต่บางครั้งมันก็ลงไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าน้ำต่างเคลื่อนมันน้ำขึ้นน้ำลงเพราะมันอยู่เอฟคลองทางนี้ คลองใหญ่ อยากได้เรือทักลำ เพื่อเผื่อว่าพอได้ได้ช่วยก็เรือกันเวลาน้ำ ตรงนี้เป็นเป็นคลอง
หลังจากที่สำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วนะคะ
ดิฉันก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับกลุ่มจิตอาสาจากอำเภอเมืองค่ะ
นำถุงยางชีพสิ่งของจำเป็นน้ำดื่ม
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงสภาพอากาศในเช้านี้นะคะ

ท้องฟ้าเนี่ยเท่าที่ดูแล้วท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆ
แม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมานะคะ
แต่จากการคาดการณ์เรื่องของสภาพอากาศ

อาจจะมีฝนตกร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม
รวมถึงการช่วยเหลือได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ